พ่อเลี้ยงอารมณ์ร้อนมีให้เห็นอีกแล้วนะฮะ

แล้วลูกเลี้ยงเนี่ยเป็นเด็กชาย
วัยเพียงแค่๑ปีเก้าเดือน
ตัวนิดเดียวใช่คือเด็กตัวเท่านี้เนี่ยจะอุจจาระจะปัสสาวะ
จะกินข้าวจะนอนหลับเนี่ยยังไม่รู้เรื่องหรอก
ใช่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ห้า สิงหาคม ครับ
แล้วก็ตอนแรกเนี่ยน้องก็บาดเจ็บแต่สุดท้ายเสียชีวิตเมื่อวาน
ใช่นะครับแล้ววันนี้ครับตำรวจสพเชิงทะเล

พร้อมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
แล้วก็ตัวผู้ต้องหาด้วยเป็นพ่อเลี้ยงนะครับวัยยี่สิบแปดปี
ไปตรวจสอบไปชี้จุดที่เกิดเหตุ
ในห้องเช่าซอยเชิงทะเลสิบสองอยู่ที่ถนนศรีสุนทรนะครับ
หลังจากที่พ่อเลี้ยงคนนี้ก่อเหตุทำร้ายร่างกายลูกเลี้ยง
ที่เป็นเด็กชายวัยแค่หนึ่งปีเก้าเดือนนะฮะ จนถึงแก่ความตายนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ ห้า สิงหาคมนะครับ
แล้วลูกเลี้ยงเนี่ยเพิ่งเสียชีวิตเมื่อวานนี้เก้าสิงหาคม
เสียชีวิตที่โรงพยาบาลที่เกิดเหตุเนี่ย
ยังไปเจอหลักฐานเป็นด้ามไม้กวาดนะฮะซึ่งยาวประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตร
ซึ่งผู้ต้องหาสารภาพว่า ใช้ด้ามไม้กวาดนี่แหละ
ตีลูกเลี้ยงจริงนะครับตีลูกเลี้ยงเนื่องจากโกรธลูกเลี้ยง
ที่อุจจาระเรียราดเต็มพื้นห้อง คือผู้ต้องหาบอกว่า
เด็กเนี่ยอุจจาระแล้วเขาก็เก็บล้างเช็ดไปแล้วหนึ่งครั้ง
แล้วเด็กก็อุจจาระอีก เนี่ยฮะก็เลยใช้ด้ามไม้กวาดตีเข้าไปที่ขากับลำตัว
แต่บอกว่าไม่ได้ทำอะไรเด็กที่ศีรษะเลยนะ
หลังจากที่ถูกตีแล้วเด็กก็ยังปกติ
จนกระทั่งเด็กเนี่ยมีอาการช็อกก็นำส่งโรงพยาบาล
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา เขาก็ เหมือนกับพยายามที่จะแก้ตัว
บอกว่าเขาไม่เคยคิดว่าจะทำอะไรเด็กแบบลงโทษจนเสียชีวิตเลย
มาตั้งแต่ยังเล็กรักเหมือนลูกคนหนึ่ง
แต่ตำรวจบอกว่ามันขัดแย้งกับผลการชนะสูตร
เพราะว่าผลการชนสูตรศพของเด็กที่ออกมาเนี่ย
ระบุว่าเด็กมีบาดแผลฟกช้ำตามร่างกายหลายแห่ง
ทั้งที่แขนที่ขาที่มือที่เอวที่หน้าท้องแล้วก็ที่คาง
แพทย์ลงความเห็นว่าเสียชีวิตจากอาการเลือดคั่งในสมองนะฮะ
ก็เลยแจ้งข้อหานะครับแจ้งข้อหาพ่อเลี้ยงคนนี้
ฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย